กลับเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้

แต่ความสามารถนั้นมากมายเหลือล้น

จนไม่เข้าตาของโค้ชซิโก้และได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมทัพช้างศึกไทย
เราไปทำความรู้จักกับเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมพีรพัฒน์โนชยา นักฟุตบอลทีมชาติไทย
อย่างที่สัญญาณไว้นะฮะตอนนี้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
สาวนะฮะยังเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับ
อยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยววันนี้ผมถามให้เจาะลึกเลยนะครับ
อันดับแรกเลยนะฮะเรื่องที่สาวๆเนี่ยโอ้โหตั้งคำถามมามากแล้วกัน
หล่อขนาดนี้เนี่ย มีหวานใจหรือยังฮะ

ถามมากไปกว่านี้เดี๋ยวจะน้ำตานองหน้า
ไปเจอกันไปจีบไปเจอได้ไงฮะแฟนชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรครับ ครับผม เอ่อเพิ่งคบ น้องแพร ฮะรู้จักกันนานไหมครับ
ไปครับ ครับผม ครับผม อ๋อเพิ่ง anniversary ครบรอบหนึ่งปีไปแล้วเขามาจีบเราหรือเราไปจีบเขา
ก็เหมือนคุยคุยกันมากกว่าเริ่มคุยกันคุยกัน

พี่ก็ทักไปเลย พี่ชอบคนไหนพี่ทักไปเลย

ก็เริ่มไลค์เริ่มเริ่มแชทเริ่ม

ผมว่าระดับพี่แท่งต้องสอนผมนะ
ไม่แต่พี่แบบเล่นโซเชียลไม่เป็นไง อ้าวเหรอครับ

เอาละครับนอกจากเดี๋ยวนะฮะได้ลีลาทริคในการเล่นฟุตบอล
วันนี้ผมได้ลีลาในการจีบสาวจากบาสด้วยนะครับนะฮะ
ก็บาทก็เป็นคนที่นิสัยนิ่งส่วนมากชอบอยู่คนเดียว
แต่ว่านอนกับผมเขาก็จะชอบอยู่กับคอมเล่นเกมอะไรอย่างนี้ครับ
สไตล์ขึมๆประมาณนี้เท่ๆ
นักบอลในดวงใจล่ะแบ็คซ้ายของโลกเลย
แบ็คซ้าย จริงๆนักฟุตบอลในดวงใจผมผมเป็นแฟนบอลเชลซี
ในตำแหน่งแบ็คซ้ายก็คือมันจะมีแอชลีย์โค
แอชลีย์โคเก่ง นะ ชอบใช่
ในยุคที่เขาแบบพีคสุดนี่เขาสุดยอดเลยนะ

นี่คือไอดอล นะครับแล้วก็เป็นแฟนบอลเชลซีด้วย ครับผม ใช่
นักฟุตบอลไทยที่ชอบไอดอลคือโอ้เนี่ยเป็นพี่นักบอลเก่าที่ชื่นชมมาก

ด้วยกัน ทำไมชอบเขาเขาชอบเท้าซ้ายเก่งนี่ เคยเล่นด้วยกัน
เท้าซ้ายเก่งครับแล้วก็เหมือนแบบเขาเป็นเป็นทั้ง เพื่อนรุ่นพี่เป็นครูเป็นทุกอย่างให้กับเรา
เพราะว่าเหมือนแบบเขาผ่านจุดที่เราเคยเป็นมาแล้วก็เหมือนมีประสบการณ์มาแนะนำเราได้
แล้วทั้งในสนามนอกสนามก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรา
ก็ถือว่าเป็นเป็นนักฟุตบอลไทย นะฮะที่ชื่นชม นะครับชื่นชอบนะครับ ใช่ ครับผม
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณบาสด้วยนะครับที่ให้เกียรติที่ยกให้พี่เป็นไอดอลนะครับ
จริงๆแล้วก็เห็นวิวัฒนาการของบาสมาตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้
สิ่งที่เป็นอยู่นะครับจริงแล้วก็ดีอยู่แล้ว
ทั้งเรื่องในสนามนอกสนามเองสิ่งที่เขาดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลแม่
ก็ขอให้สิ่งที่เขาทำอยู่เนี้ยอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับให้เป็นแบบเดิมนะครับ
แล้วก็ ขอให้สิ่งที่เขาทำอยู่มันส่งผลให้กับ ชีวิตฟุตบอลของเขา
ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปเรื่อยครับ
แล้วฉายาล่ะฮะฉายาที่ได้รับตอนนี้เลยคือแบ็กซ้ายยอดกตัญญู
จริงแล้วนักฟุตบอลสมัยนี้ทุกคนผมว่าก็แบบเป็นลูกกระตันยูทั้งนั้น
แต่แต่แต่ในในส่วนของผมนี่คือจากได้รับรางวัลปุ๊บ
แล้วเหมือนนักข่าวก็แบบเรียกกัน

ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่ผมดูแลแม่ดูแลแม่มา

แล้วก็จากตอนนั้นที่ต้องส่งผมไป บ้านตา ที่ลพบุรี ไปอยู่บ้านปู่ บ้านตาที่ลพบุรี
แล้วเหมือนแบบแม่ก็ทำงานหนักมาก
เพื่อเลี้ยงผมกับพี่ชายอีกคนนึง

ก็เหมือนแม่ทำงานหนักมากแล้วพอเหมือนผมเริ่มมีรายได้

แล้วผมก็แบบเลี้ยงแม่ดูแลแม่มาตลอด
แล้วก็ทุกครั้งที่แบบผมจะไปซ้อมหรือไปแข่งอะไรอย่างนี้

ทุกคนก็จะเจอแม่อยู่กับผมตลอดอะไรอย่างเงี้ย

ก็จะเป็นภาพที่เราเห็นว่าดูแลแม่ นะครับนะครับผม

แล้วก็เป็น นักบอลที่คุณพ่อเสียตั้งแต่เด็ก

หลังจากนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยมอบฉายานี้ให้

ตอนนั้นแม่ก็หวังไว้ว่าให้เขาอะได้
ได้เล่นฟุตบอลตามที่ที่เขามีใจรักตั้งแต่ตอนพ่อเขายังมีชีวิตอยู่
ว่าลูกชอบเล่นบอลและลูกเตะบอลเท้าซ้าย
ก็คือบอกว่าหายากอะไรอย่างนี้
ก็คือแม่ก็สนับสนุนมาตลอด
ไม่ใช่ว่าเฉพาะครอบครัวนะตอนนี้
ทั้งแถวบ้านแถวหมู่บ้าน
ก็เป็นกำลังใจให้บาททุกคน
หวังดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้บาทกันทุกคนค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เวลาแม่สอนมา
ผมก็จะมาคิดอยู่ตลอดเกี่ยวกับ สิ่งที่ผ่านมา
ไม่ว่าเราจะทำดีหรือเราทำไม่ดี

แล้วก็มาปรับใช้ในตรงกับสิ่งที่กำลังจะทำในปัจจุบันมากกว่า
คุณสไม่รู้หรอก

ยังไงก็เลือกฝากชีวิตไว้ได้เลยนะครับ ครับผม
ถ้าบาสไม่ได้เป็นนักฟุตบอล

อยากที่เป็นนักภาคฟุตบอล
เราจะได้ประลองความเร็วกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
มาดูว่าแท่งกับบาสใครจะแน่กว่ากันครับ
บอลไทยเพื่อคนไทย